ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง ชูวิทย์ตีแสกหน้า
ชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ สุภานีคชพันธ์สม
ชูวิทย์ ตีแสกหน้า สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเจอกันวันวิสาขบูชากับชูวิทย์ตีแสกหน้า
ยังคงเป็นอีกหนึ่งวันที่มาตีแผ่หลากหลายเรื่องราวนะคะ
โปรยไปเรื่องของหมอที่ดินตายเพราะที่ดิน
แม่ต้องไม่น่าเลยต้องบอกอย่างนี้

คุณนิวครับวันนี้ผมนึกว่าจะเอา
เพราะเป็นวันพระใหญ่

แต่ว่าก็เมื่อมีเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับห้างบิ๊กซีที่ปัตตานี
ถูกระเบิด

ว่าที่นี่การระเบิดนี่รู้สึกว่ามันจะมีนัยยะแปลกยังไง
ท่านผู้ชมครับรถกระบะที่เป็นคาร์บอมนั้น
ถูกจอดไว้ที่บริเวณทางเข้า
เห็นชัดเจนนะฮะ เป็นรถกระบะแล้วมีท่อน้ำนะฮะ ค่ะ
เพื่ออำพลางเวลาเข้ามาจะได้เห็นว่าไม่ใช่กระบะที่เป็นกระบะทำงาน
ไม่ใช่รถกระบะเฉยตามรูปที่เห็น
ทีนี้มาจอดบริเวณทางเข้า
คนจำนวนมากครับไปจอดเอาแบบว่าหน้าตรงทางเข้าเลย

นี้แหละครับแต่ปรากฏว่าระเบิดนี้ไม่ได้ระเบิดที่
ถ้าตั้งใจจะระเบิดจริงเนี่ยผมว่าคนบาดเจ็บล้มตายมากครับ
เพราะว่าจอดหน้าทางเข้าและคนเดินขวักไขว
แต่ปรากฏว่ามีการระเบิด

หรือระเบิดหลอกหรือระเบิดดังขึ้นมาตู้มหนึ่งก่อน
เพื่อให้คนตกใจนะครับ
และอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นประมาณสิบห้านาทีหรือยี่สิบนาทีเนี่ย
ก็ระเบิดที่รถ
ซึ่งถ้าเกิดไม่มีระเบิดลูกแรกดัง
คุณนิวว่าจะเสียหายมากกว่านี้ไหม?

ก็แสดงว่าเป้าหมายเนี่ยก็อาจจะไม่ได้หวังถึงชีวิต
แต่เป็นการทำลายเศรษฐกิจครับ
เพราะว่าปัตตานีก็เป็นเมืองที่เรียกว่ามีผู้คนที่เข้ามา
อยู่อาศัยช้อปปิ้งทำมาหากินอยู่เยอะ

อยู่ห้างเดียวเลยคือห้างบิ๊กซีนี่แหละครับ
ปัตตานีนาราธิวาสยาลา

เหลือห้างที่เป็นห้างระดับประเทศเนี่ย
ก็คือบิ๊กซีนี่แหละครับที่ปัตตานี
เมื่อตอนนี้เกิดเหตุการณ์และก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ

ก็เคยเกิดระเบิดมาแล้ว ปีห้าแปด

แต่เกิดจากเป็นกระเบิดเพลิงข้างในวางไว้ที่ชั้น

แต่ปรากฏว่ามาปีหกศูนย์นี่ก็เอาอีกเป้าหมายเนี่ย
ก็คงจะมุ่งเน้นไปทางด้านการทำลายทางเศรษฐกิจ
เพราะว่าในช่วงนี้ก็ใกล้จะเปิดเทอม
ก็มีผู้ปกครองไปจับจ่ายใช้สอยกันคึกคัก
แล้วก็ห้างบิ๊กซีเนี่ยท่านผู้ชมทราบไหมครับ
ว่าเป็นห้างที่ขายดีนะครับ
ในอันดับต้นของประเทศไทยเสียด้วยซ้ำ

ทีนี้มีห้างที่เป็นคู่แข่ง

ก็คงจะลองลงไปนะครับ

พยายามที่จะไล่พวกที่มันเป็นอินเตอร์ทั้งหลายไป

แมคโดเนอร์ก็ไม่มีนะครับ
ความสูญเสียที่เกิดกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น

แต่ว่าเพื่อเตือนความทรงจำนะฮะ
คืออย่างนี้ครับตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดเนี่ยท่านผู้ชมครับ
เรามีการใช้จ่ายงบประมาณเนี่ย
ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ปีเดียวนะครับ
เริ่มต้นคือ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้าน
เป็นงบประมาณในการดับไฟใต้

ตัวผมเองนั้นเคยเป็นรองประธาน
คณะกรรมธิการพิจารณาเกี่ยวกับงบประมาณ
การจัดซื้ออาวุธนะครับของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เท่านั้นนะฮะ
ในปีต่างซึ่งมีงบประมาณเพิ่มขึ้นโดยตลอด
อย่างในจอที่จะเห็นปี สองพันห้าร้อย
เพิ่มขึ้นมาโดยตลอด นอกจากนั้นแล้วยังไม่หยุดยั้ง ใช่ค่ะ
มีลดลงมารู้สึกว่าจะตอนปี๕๔
หลังจากนั้นก็ขึ้นมาอีกแล้วครับปีห้าหกเป็นสองหมื่นหนึ่งนะครับ
ปีห้าเจ็ดเป็นสองหมื่นห้าพันเลย
ขึ้นมาเลยค่ะ โอ้โห สามหมื่นเลยนะครับ สงสัยจะเป็นยุคทหารหรือเปล่า
ก็พอห้าเก้าปุ๊บก็เลยขึ้นมาเป็นสามหมื่นและหกศูนย์เพิ่มมาอีกห้าพันเป็นสามหมื่นสี่
รวมแล้วคุณชูวิทย์ดูตัวเลขค่ะ
ไม่ต้องปัดเศษเลยครับสองร้อยเก้าสิบเก้าก็เป็นสามแสน

ท่านผู้ชมครับ ตั้งแต่ปี สี่เจ็ด จนกระทั่งถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยนะครับ ค่ะ

ในเงินเนี่ยคุณนิวครับสามแสนล้านเนี่ย
คุณนิวว่าเอาไปซื้อเรือดับเพลิง
อย่างที่ตอนนี้รัฐบาลอยากซื้อเนี่ย
เรือดำน้ำ สามแสนสามแสนล้านนี่ซื้อได้กี่ลำ?

ก็เขาบอกว่าซื้อสามลำเนี่ย
ซื้อสองลำแถมหนึ่งลำก็สามหมื่นล้าน

ได้ไปสามเส้นทางแล้วครับเพราะเส้นทางหนึ่งก็แสนล้าน
นี่เป็นงบประมาณในการที่จะใช้แก้ปัญหา

แต่ถ้าหากว่าเอาไปใช้พัฒนาอย่างอื่น

เราจะไปพูดอย่างนั้นก็อาจจะบอกว่า

แต่มันเป็นความมั่นคงที่แทบจะศูนย์เปล่านะ

มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องเข้าใจ

งบประมาณที่เราสูญเสียไปนะฮะ
นี่ยังไม่พูดถึงเรื่องของชีวิตนะครับ

มีประชาชนเสียชีวิตทั้งหมด ห้าพันสามร้อยเก้าสิบสอง คน

มีทหารเสียชีวิต ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด นาย
บาดเจ็บ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง นาย
ไม่นับผงผู้นำท้องถิ่นตำรวจครู

เสียชีวิต สามร้อยหกสิบห้า คน

ก็คือคร่าวแล้วปีสี่เจ็ดถึงปัจจุบันเนี่ย

ระเบิดมากกว่า

นับเป็นพื้นที่
จังหวัดที่สร้างความสูญเสียมากนะคะ
คือท่านผู้ชมก็คงจะทราบ
เรื่องนี้มีปัญหา
ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้มาโดยตลอด

ก็คงจะหมดพื้นที่ที่จะให้

คงจะซ่อมแซมและเปิดใหม่อีกครั้งหรือไม่

เพราะว่าธุรกิจต่างเนี่ยคุณนิวครับ

ว่าไปเกิดระเบิดขึ้นก็อาจจะไปส่งผลถึง

รวมทั้งอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายในเรื่องของ
หาว่าไปเปิดแล้วก็มีระเบิด
ก็จะลามไปถึงธุรกิจของประเทศอื่น

ในระดับประเทศก็คงจะลดน้อยถอยลงไปอีก

คือเราก็คงต้องให้กำลังใจ
นะครับเรื่องนี้คงจะคงจะไม่ให้กำลังใจก็คงไม่ได้
ผู้ที่อยู่นั้นจะเป็นเจ้าหน้าที่ก็ดี
จะเป็นข้าราชการทหาร

นะครับส่วนประชาชนนั้นก็ต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตเช่นกันครับ
วิถีชีวิตที่เคยใช้อย่างปกติ
ก็ต้องระมัดระวังเช่นคุณนิวคงไม่ทราบ
ผมไปมานะฮะอย่างมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ต้องเปิดเบาะอ๋อต้องตรวจความปลอดภัย

ครับใครมาเจาะเอากระบะหรือเอารถแปลกเนี่ย
มาจอดหน้าบ้านเนี่ยสะดุ้ง
ต้องสังเกตเลยว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลหรือเปล่า
นี่เป็นรถของใครคือถ้ารถแปลกหน้ามาจอด
หรือในกรณีที่รถหายเอาว่ามอเตอร์ไซค์หายแล้วกัน
ต้องรีบแจ้งความโดยด่วนเพราะว่าอะไรครับ
เพราะอาจจะถูกนำเอาไปเป็นคาร์บอมได้

เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้กำลังใจกับ
คนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ยอมที่จะอยู่นะฮะ
แล้วก็เปลี่ยนวิถีชีวิตแล้วก็ต้องอยู่อย่างหวาดภาวะ
ค่ะตอนนี้อธิบดีกรมสุขภาพจิตก็บอกว่าลงพื้นที่นะ
ไปประสานหน่วยงานต่างให้กำลังใจ
แล้วก็เรียกว่าคอยดูแลอย่างใกล้ชิด
ช่วงนี้เป็นสถานการณ์ที่เรียกว่าจะต้องให้กำลังใจกันมาก
ครับก็มาโดยตลอดแล้วครับ
เพราะงบประมาณที่เมื่อกี้ผมเรียนให้ท่านผู้ชมทราบนะครับ
ล้าน ไม่น้อยล่ะครับถ้าเกิดใช้ซื้อเรือดำน้ำ ไม่น้อยค่ะ

ก็คือเรียกว่าต้องดูกันต่อไป
แล้วก็อยากให้สถานการณ์นี้สงบโดยเร็ว

อันนี้เป็นช่วงแรกที่เราคุยกันพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้

คุณชุวิตเคยเกริ่นเอาไว้เมื่อนานมาแล้วตอนที่พูดคุยเรื่องของพระธรรมชโย
แต่เป็น ลูกสาว คุณอนันต์อัศวะโพคิน
เดี๋ยวเราจะมาคุยกันครับว่ามีความเป็นมากันอย่างไรครับ
ช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ ชูวิทย์ตี
มาว่ากันต่อค่ะหมอที่ดินทำไมต้องตาย

คุณชูวิทย์ คุณนิวครับท่านผู้ชมครับโบราณ
เขาบอกว่าหมองูก็ตายเพราะงูล่ะครับ
อันนี้คือคุณอนันต์เนี่ยอัศวะโพคินเนี่ยเป็นเจ้าของ
ก็คงไม่ต้องพูดนะฮะว่ามีความยิ่งใหญ่
เป็นเจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์ผมว่าแกคงซื้อที่ดินเนี่ยนะ
คือคุณอนันต์ในตามรูปเนี่ยนะแม่ชื่อคุณเพียรใจ
คุณเพียรใจหานพาณิชย์เนี่ยเป็นเพื่อนกับแม่ผม
โอ้ นะครับเรียกว่าไปสวนลุมกันนะฮะ
เป็นพักพวกกันมานานเป็นสิบสิบปี

ปัจจุบันนี้คุณอนันต์เองเนี่ยก็คงจะมีวางมือนะฮะ
เพราะว่ามีเข้าตลาดหลักทรัพย์ก็มีทั้งธนาคาร
แลนด์แอนด์เฮาส์มีทั้งบริษัทอสังหาริมทรัพย์สร้างโรงทั้งทั้งคอนโด
หมู่บ้านทั้งกรุงเทพต่างจังหวัด
คุณนิวว่าซื้อที่ดินไปสักกี่ไร่แล้วเนี่ย
ผมว่าเป็นหมื่นไร่นะ หลายหมื่นด้วยมึง ใช่ประเมินค่า
ไม่นับไม่ถ้วนผมว่าไม่ใช่หมื่นอย่างเดียวแล้วครับ
จะไปเหนือใต้ออกตกก็มีที่ดินของคุณอนันต์หรือว่า
คือคุณเพียรใจเนี่ยแม่คุณอนันต์แกเป็นคนชอบซื้อที่
แกนั่งรถไปแกเห็นที่ไหนถูกใจแกลงไปถามเองเลย
นี่คือประวัติแกซื้อเลยแกก็ถามว่าที่ดินนี้ของใครแล้วก็ไปซื้อ
เพราะฉะนั้นที่ดินของบริษัทแลนดเฮาส์เนี่ยมันคงไม่ต้องพูดถึง
ตกทอดมานี่ก็คงเยอะแยะมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นที่ดินเชียงใหม่ภูเก็ตใต้จังหวัดไหนดัง
แม้กระทั่งจังหวัดที่ไม่ใช่จังหวัดท่องเที่ยว

ครับก็แสดงว่าแกต้องมีความเชี่ยวชาญเรื่องที่ดิน
แถมบริษัทก็เป็นบริษัทเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์
แต่ปรากฏว่าปรากฏว่าลูกสาวแกนะคุณอลิสา อัศวะโพกิน
ไปซื้อที่ดินของนายสุภาชัยศรีสุภอักษร

คือนายสุประชัยศรีสุภอักษรอดีตประธานสหกรณ์เครดิต

เป็นผู้ต้องหาคนสำคัญในคดียักยอกเงินของสากร
มูลค่านับหมื่นล้านที่ถูกสำนักงานป้องกัน
และปราบปรามการฟอกเงินปปงออกคำสั่งอายัดไว้นะฮะ
ที่ดินจำนวนที่นายสุประชัยได้ขายต่อให้กับลูกสาว
เจ้าของธุรกิจพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังเนี่ยนะ
ก็ต่อมาวันที่เจ็ด เจ็ดมิถุนาห้าหกครับ
มิถุนาห้าหกเป็นวันที่นายสุภาชัยเนี่ย
ถูกคณะกรรมการสากรเครดิตยูเนียนเข้าแจ้งความแล้ว
ดำเนินคดีต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบ
ข้อหายักยอกทรัพย์และช่อโกงแล้วนะครับ
ก็แสดงว่าณวันที่นายสุประชัยได้ลงนามสัญญาซื้อขาย
ลองเอาสัญญาซื้อขายมาขึ้นสิครับ
ก็ต้องให้เครดิตให้กับสำนักข่าวอิสลานะครับ
ผมเอาสำเนาโฉนดสัญญาซื้อขายเนี่ยคือ

ก็มีสำเนาโฉนดใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับ
ด้านหลังก็ต้องมีระบุว่าใครเป็นผู้ทำนิติกรรม
ซื้อกับใคร ก็มีชื่อนายสุภาชัยศรีสุภอักษร

ขายให้กับนางสาวอลิสาอัศวะโพกิน
ซึ่งเป็นลูกสาวครับของนายอนันต์อัศวะโพคิน
คือนายอนันต์เนี่ยเป็นศิษยานุศิษย์รายสำคัญของวัดธรรมกายแล้วครับ คุณนิวครับ ก็พูด ง่ายๆก็เคยมีแกไป พูดนะ ไปบอกกับ ค่ะ นั่นสิ คะ
บรรดาสิทธิ์ที่วัดธรรมกายเวลาแกขึ้นไปพูดนะฮะ

แกบอกว่าปิดบัญชีฮะ

นี่ก็คือมีความเชื่ออย่างมากมายเลย

คนฟังเนี่ยสานุสิตของธรรมกายเป็นหมื่นคน

ยังไม่รู้เลยจะเอาเงินไปจ่ายค่าเทอมลูกดี

แกตัดสินใจเอาเงินให้วัด นะครับ อ่านั่นสิ เป็นความศรัทธาส่วนบุคคลของท่านนะ ครับแต่ปัญหาก็คือนายสุประชัยศรีสุภอักษรเนี่ยในขณะนั้นก็ถูกแจ้งความแล้วนะครับแต่

เมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนห้าหก
กลับโอนขาย

และโอนให้นางสาวอลิสาอัศวะโพคิน

พื้นที่ห้าสิบเจ็ดไร่ตำบลคลองสามอำเภอคลองหลวง

จำนวนเงินทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบแปด ล้าน

เห็นว่ามันเป็นเรื่องแปลกฮะ
เพราะว่าแกเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย

ก็น่าจะมีการคัดสรรที่ดินที่มัน

ไม่ได้รู้เหรอครับว่านายสุภาชัยเนี่ยโดนคดีอยู่
เพราะว่าข่าวนายสุภาชัยก็ออกจะโด่งดัง
และก็มูลค่าความเสียหายก็ไม่ใช่ว่าห้าล้านสิบล้าน
นายสุประชัยเป็นหมื่นล้านนะฮะ
แล้วข่าวก็ดังปปง

ก็แสดงว่าก็ต้องรู้ล่ะครับ

ซึ่งเป็นบุตรีของนายอนันต์เนี่ย

ไปซื้อเอาด้วยความที่ไม่รู้เรื่อง
ทีนี้ปรากฏว่าท่านพันธุ์ตำรวจเอกภัยสิทธิ
ก็ได้เข้าสั่งการให้ตรวจสอบการรับซื้อที่ดินนะครับ

นายสุประชัยซึ่งที่ดินทั้งหมดที่มีอยู่

ยาวไปถึงที่ตั้งบริเวณตลาดไทยรังสิต

ก็ต้องถูกเรียกเข้าไปให้ปากคำในคดีฟอกเงิน นะครับ อืม
ถือว่าเป็นการฟอกเงินเข้าข่ายการฟอกเงิน
ของคดี ก็นี่สิครับแล้วว่าเข้าข่ายไหม
เพราะว่าทรัพย์สินถูกแปลงถูกเปลี่ยนจากคนนึง

ก็ยี่สิบห้ามูลฐานความผิดฟอกเงินนะครับ
คุณชูวิทย์ เคยเล่าให้ฟังนะคะมีอะไร ท่านผู้ชม
เคยเล่าให้ฟังแล้วยี่สิบห้ามูลฐานนี้
รู้สึกว่ามันจะแทบจะเอาที่ไม่มีที่ไม่เข้าข่ายมันง่ายกว่านะ
ไอ้ที่เข้าข่ายนี่มันเยอะแล้วครับตอนนี้ท่านผู้ชมครับ
มูลฐานความผิดฟอกเงินความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
การค้าประเวณีทางเพศการกู้ยืมเงินช่อกงประชาชน
ทุจริตยักยอกช่อกงหลักทรัพย์หน้าที่ราชการตำแหน่งหน่วยงาน
กันโชคลีดทรัพย์อ้างยี่ซ่องโจรลักลอบหนีสุรกากร
ก่อการร้ายการพนันลักทรัพย์จับตัวประกัน
ละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาความผิดเกี่ยวกับเลือกตั้งค้า
มนุษย์รับของโจรโอ้โหเยอะมากครับ
อันนี้เป็นมูลฐานนะฮะหมายความว่า
ถ้ากระทำผิดในข้อหาต่างเหล่านี้
ก็มีสิทธิ์ที่ปปงและตำรวจก็สามารถที่จะไปอายัดทรัพย์ได้
เพื่อตรวจสอบว่าเป็นกระบวนการการฟอกเงินหรือเปล่า
ใช่ครับทีนี้อย่างกรณีของคุณอลิสาเนี่ย
ทางปปงก็อายัดทรัพย์ไว้นะฮะยังไม่ได้ยึดนะครับ
อายัดไว้มีระยะเวลา เก้าสิบ วันครับ
ก็คือที่ดินแปลงนี้แหละครับที่เป็นตั้งที่ตั้งของโรงพยาบาล
อาคารบุญรักษาที่เป็นโรงพยาบาลของวัดธรรมกายนี่แหละ
ห้าสิบเจ็ดไร่ถูกอายัดไว้เก้าสิบวัน
อายัดไว้ทำไมครับท่านผู้ชมครับเขาอายัดไว้ก่อน
และให้กับเจ้าของมาชี้แจงซิ
บอกหน่อยมีที่มาที่ไปของเงินอย่างไร
เขามีความเชื่อว่าจะมีการโยงมาได้นะ

ว่ามีการให้ เงินจากวัดธรรมกายไปให้นางสาวอลิสาเนี่ย
ถือและก็กลับมาใช้ซื้อที่ดินแปลงนี้

เขาก็คงไม่อายัดเพื่อจะให้ชี้แจง
อายัดก็อายัดไว้ก่อนเพื่อจะให้ชี้แจงว่า
สามารถชี้แจงได้หรือไม่ว่ามีที่มาที่ไป
ของทรัพย์สินนี้อย่างไรเอาเงินที่ไหนมาซื้อ
ทีนี้ไอ้เงินเนี่ยคงไม่มีปัญหาหรอกครับระดับแหม คุณอนันต์อัศวโภคิน

แต่ข้อสงสัยก็คือในระหว่างนั้น
นายสุประชัยโดนดำเนินคดีอยู่แล้วก็มาขายรีบขายให้
ทีนี้การขายให้อย่างนี้นะครับ
ผมก็ต้องเรียนให้ทราบก่อนซึ่งผมเคยพูดไปแล้ว
ว่ามาตราห้า นะฮะพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะฮะ
โอนรับโอนเปลี่ยนสภาพทรัพย์สินเกี่ยวกับกระทำความผิด
ซุกซ่อนปกปิดทรัพย์สินเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นไม่ว่าก่อน
ขณะหรือหลังกระทำความผิด
ไม่ให้ต้องรับโทษหรือรับโทษน้อยลงในความผิดมูลฐาน

หรือการกระทำใดที่ปกปิดอำพลางลักษณะที่แท้จริงของการได้มา
แหล่งที่ตั้งจำหน่ายการโอนการได้สิทธิทรัพย์สินที่เกี่ยวกับทำความผิด
ผู้นั้นถือว่ากระทำความผิดฐานฟอกเงิน
ก็แสดงว่าแหมนี่มันเข้าข่ายมันยังไง
มันก้ำกึ่งมากนะฮะก็ต้องไปชี้แจง
มันมีคำว่าก่อนขณะแล้วก็หลังด้วย

มาตรานี้นะระวังโทษ๑๑๐ปี

แบบเดียวกันเลยครับก็คือรับ
เอาทรัพย์สินที่มีการกระทำความผิดมา
อันนั้นคือเบ้นเอามาจากในบอย
จำได้ไหมครับรถอะไรลาโมกินี่นะ

เพราะฉะนั้นผมขอเตือนท่านผู้ชมนะครับ
ว่าอันนี้เนี่ยเรื่องสำคัญมากครับ
เพราะว่ามูลฐานยี่สิบห้ามูลฐาน

มันครอบคลุมแทบจะทุกอย่างจริง แทบทุกอย่างเลยครับในปัจจุบันเนี่ย
แทบจะทุกอย่างเลยครับ
ตราสามห้าสี่ก็คือยักยอกแล้วครับเรียงกระทงกระทงละห้าปี
ปี สี่สิบแปด เดือนนะ สี่สิบแปด เดือนก็คือ

แต่ว่าสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่งละสิบหกปี
สารพิเคราะห์แล้วเป็นการกระทำของจำเลย
มีพฤติกรรมร้ายแรงโอ้โหไม่ร้ายแรงแล้วเป็นหมื่น
ล้านนะฮะก็ฉะนั้นก็ไม่ลดโทษให้

ในวันนั้นที่นายสุประชัยย้ายเรือนจำ

เขาให้โทษแค่สิบห้าปีมากกว่าสิบห้าปีเนี่ย

ก็นายสุประชัยในวันนั้นก็คือ

วันที่ครับก็มีคุยครับมันอยู่ติดกันนะครับนะครับ
ก็ถือว่าวันที่แปดมีนาห้าเก้า
ก็ได้ย้ายบ้านย้ายไปอยู่บางขวางครับ

เพราะว่าโทษเกินสิบห้าปีถือว่าเป็นโทษหนัก
ก็จะย้ายไปอยู่เรือนจำที่มีความมั่นคงสูง

เช่นเรือนจำคลองเปรมบ้างละ
เรือนจำบางขวางจังหวัดนนทบุรีบ้างล่ะครับ

เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับ

ผมว่าน่าหนักใจนะคุณนิวครับ
หนักใจอะไรครับคุณอริสาเนี่ยจะต้อง
มาชี้แจง มาชี้แจงแล้วครับถ้าชี้แจงรอด
เขาก็ปล่อยฮะก็คือทรัพย์สินนี้ก็จะปล่อยอายัด
แต่ถ้าไม่รอดเลยจากเก้าสิบวันแล้ว
ก็ต้องดำเนินคดีสั่งฟ้องไปแล้วครับ
อย่างนี้มันมีผลกระทบต่ออะไรบ้างคะ?

นี่แหละครับเดี๋ยวผมคงจะพูดในเบรกถัดไป
ว่าอย่างนี้มันผลกระทบนี่มันคงต้องมีแน่ล่ะครับ

คุณชุวิตจะตีแสกหน้ากันต่อคุณผู้ชมอดใจรอแป๊บนึง

ชูวิทย์ตีแสกหน้า
น่าตกออกตกใจอะเนาะคนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องเฉพาะที่เราทำอยู่
แต่ดันมามีความผิดพลาดตรงนี้เพราะฉะนั้นต้องรอให้ไปชี้แจงล่ะ
ก็คุณนิวว่าไหมล่ะครับอย่างนี้แหละสุภาษิตโบราณเขาเปรียบเทียบไว้ชัดเจนนะครับ
ก็หมองูก็ตายเพราะงูล่ะครับ
ต้องรอดูก่อนนะตอนนี้อาจจะยังไม่ตายก็ได้นะ
ก็แหมมันค่อนข้างที่จะผมว่าเสียฟอร์มนะ
ก็คือคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการซื้อขายที่ดินนะครับ
ซื้อขายมาทั่วไปแล้วก็มาพลาดเอา
ทีนี้นายสุประชัยเนี่ยโดนคดีอะไรครับยักยอกทรัพย์นะครับ
และจะโดนสมคบกันฟอกเงินร่วมกันฟอกเงินร่วมกันรับซื้อของโจร
อันนี้สำคัญครับไอ้ร่วมกันรับซื้อของโจรเนี่ยฮะ
คือท่านผู้ชมครับท่านอาจจะไม่ทราบนะฮะ
รถยนต์คันหนึ่งก็เหมือนกันนะ
ขโมยมาเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับ
ปรากฏว่าขโมยมาแล้วเอามาขายให้ท่านนะ
แล้วท่านรู้นะถามว่าท่านรู้รู้นะว่ารถเอามาขาย
เพราะมันขายราคาถูกผิดปกติ
ขายคันนี้ห้าพันธรรมดาซื้อขายกันในตลาดเนี่ยสองสามหมื่นบาท
ปรากฏว่าท่านรับไป อันนี้เข้ามูลฐานการฟอกเงินนะครับ

ทีนี้มันก็ต้องแยกแล้วครับว่าทรัพย์ที่ท่านมีอยู่เนี่ย
ที่ถูกอายัดเนี่ยเป็นทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน
ก็คือมอเตอร์ไซคันนี้นะฮะ

เพราะบ้านท่านหาเงินมาโดยสุจริต

คือบางอย่างมันไม่มีใบเสร็จ

แต่สามารถที่จะชี้แจงได้

ก็หมายความว่าเราก็ต้องมีหน้าที่ไปชี้แจง

ขายก๋วยเตี๋ยวขายอาหารมา
เราได้เงินมาเราก็มาซื้อนะครับ

ทีนี้ความเสียชื่อของชาวบ้านเนี่ย

นะฮะก็ตรงนี้ตรงนี้ตัวสำคัญ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยถามว่านายอนันต์เนี่ยก็เป็นสิทธิ์ลายสำคัญนะครับ
สนับสนุนให้กับวัดธรรมกายอยู่โดยตลอด
ก็คงจะทราบอยู่แกมีความศรัทธา
ไอ้ศรัทธานี่เราก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ
แล้วก็มีความศรัทธาเพราะฉะนั้นความเชื่อความศรัทธานี่ก็
เป็นความศรัทธาของส่วนบุคคลนะฮะซึ่ง
ผมก็ต้องเตือนท่านผู้ชมล่ะครับว่า
ข้อหานี้แหละครับคือผู้ใดเนี่ยจะไปซ่อนเล้น
ฟังหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นประโยชน์ครับคุณนิวครับ
จำหน่ายช่วยพาเอาไปเสียซื้อรับจำนำ
มอเตอร์ไซคันเมื่อกี้เนี่ยเอามาห้าพันบอกให้ซื้อหรือรับจำนำ
หรือรับไว้ด้วยประการใดซึ่งทรัพย์อันได้มาเนี่ย

ถ้าความผิดนั้นเข้ารักษณะการลักทรัพย์กันโชค
รีดเอาทรัพย์ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์ช่อกงยักยอก
โอ้โห ผู้นั้นกระทำความผิดฐานลับของโจรนะ

ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีครับ

เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็พูดให้

แต่ผมนี่ของแท้พูดให้ท่านเห็นจะเลยว่า
เอาคดีเอาเรื่องมาให้ท่านเห็น

เช่นเดียวกับมูลฐานการฟอกเงินทั้งหมดยี่สิบห้ามูลฐาน

ใครเอาอะไรมาให้เรา

รับไว้ นี่แหละครับ ไม่ได้เลยครับไม่ได้ครับรับไว้ก่อน จำนำฝากไว้ก่อนยืมเงินแป๊บเดียว
ต้องตรวจสอบให้ดีก่อนว่าของนั้นบริสุทธิ์จริง
อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับอะอันนี้เราไปถึงเรื่องของเอ่อ

สิครับแม่หมู่นี้มันมีเรื่องการหลอกการลวงกันนี่เยอะนะ

นี่ก็ดรนะฮะสวัสดิ์แสงบางปลานะครับที่ไป มอบตัว มอบตัว

รับสารภาพแล้วนะคะในเรื่องของ
คืออ้างว่านะครับท่านผู้ชมครับมีหลายคนมาอ้างกับท่านผู้ชมอย่างนี้ครับ

มาอ้างว่าแหมมีเงินฝากไว้เฉยกับแบงค์เนี่ยมันได้ดอกเสียเท่าไหร่
ได้ไม่นิดนึงแถมไม่ได้อะไรเลยเอาเงินมาหมุนดีกว่า
นี่พอดีไปจังหวะดีเลยนะก็เพราะว่าไปได้โคต้า ลอตเตอรี่มา
ได้คนละลอตเตอรี่มาก็ให้ดอกร้อยละหนึ่งนะครับร้อยละหนึ่งต่อเดือนนะครับ
โอ้ ก็สิบ สองก็แสดงว่าปีหนึ่งก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์แหมมันก็พอสมควรนะ
ทีนี้ข้าราชการคุณนิวคงจะทราบไม่ได้มีเงินเดือนมาก
หมายความว่าไม่ได้เป็นพ่อค้าไม่ ได้มีเงินเยอะแยะ บรรดาข้าราชการต่างๆเนี่ยก็มีศาสตราจารย์ด้วยนะมีอาจารย์ด้วย อืมค่ะ
แล้วก็พูดมาบอกว่าแหมเราไม่ได้เป็นคนได้เงินเยอะแยะเป็นข้าราชการก็หวังว่าจะได้เงินโดยการฝากเงินไว้นี่
นะก็ไปกู้นะครับก็คือดรนี่ก็หัวสมองใสเหลือเกินคงเป็นดรทางทางวิศวกรด้วยนะครับ
ก็แนะนำว่างั้นมากู้กับสหกรณ์และเสร็จแล้วก็กู้มันถูก เสียดอกถูก ค่ะ

สมมุติว่ากู้เนี่ยกู้จากสากรเสียดอกซะห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ไปได้ดอกเนี่ยสิบสองเปอร์เซ็นต์คิดยังไงมันก็คุ้มครับ
ก็เอาห้าลบสิบสองได้ตั้งเจ็ดเปอร์เซ็นต์น่ะก็ถือว่าได้เงินก็เลยเอาใหญ่เลยในระยะแรกๆเนี่ยก็ได้เงิน
ทำนองเดียวกันครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดมีใครมาเสนอธุรกิจขายตรงนะธุรกิจอะไรแล้วแต่เถอะธุรกิจขั้นบันไดพูดโยงเยิง
เขียนเอากระดาษมาเขียนให้ท่านพูดจาดีเอาให้ท่านดูรูปอะไรต่างว่ามีชีวิตที่ดีอะไรปรับดีหมด
ชวนลงทุน ชวนมาลงทุนชวนฝากเงินนะครับเราพอไปได้เงินเดือนสองเดือนแรกเนี่ยก็เนื้อเต้นละครับ
โอ้โหได้เงินง่ายอย่างนี้เลยโอ้โหไปชวนญาติพี่น้อง ไปชวนเพื่อนฝูงมาอีก นะครับ มาฝากอีกมาลงทุนด้วย ค่ะ
กรณีนี้ก็เช่นกันครับบรรดาอาจารย์ต่างอาจารย์จุลงจุฬาก็ถูกดรแสวงเนี่ย
ชักชวนสวัสดิ์เนี่ยแสงบางปลาเนี่ยดรสวัสดิ์ชวนและประกอบกับดรสวัสดิ์นี่แหม
เป็นมีชื่อเสียงเป็นประธาน เป็นประธานสหกรณ์โอ้โหคือแกรู้ช่องทางและอาวุโสด้วย ค่ะ
อายุต้องอนามก็เจ็ดสิบเก้าแล้วทีนี้วันนี้มามอบตัวเนี่ยผมคิดให้
ทำไมคะ ค่ะ ผมคิดให้ดรสวัสดิ์นี่แหละครับ ดรสวัสดิ์นี่ก็คงคิดว่าอายุก็เจ็ดสิบเก้าแล้ว
เข้าไปรับสารภาพเสียรับสารภาพเสียภาษาจีนเนี่ยผมเป็นพ่อค้าเก่าท่านผู้ชมครับ
คนที่เป็นคนจีนฟังผมพูดเนี่ยคงจะรู้เขาเรียกว่าเจ้าโล
เจ้าโลคืออะไรครับเจ้าคือหนีฮะโลคือทางคือพูดง่ายว่า
ผมสมมุติว่าผมเป็นหนี้คุณนิวผมตีเช็คไว้สักล้านหนึ่ง
คุณนิวคุณนิวจะทำยังไงผมบอกว่าเอางี้ละกันคุณนิว
งั้นเอาไปสองแสนผมขอจ่ายยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ทีนี้ระหว่างที่พูดเนี่ยผมต้องหนีไปก่อน
ผมต้องหนีไปก่อนนะครับผมต้องไปตั้งหลักก่อนหายตัวไปก่อน
คุณนิวก็จะว่าว่าล้านหนึ่งตายรับเช็คไปไม่รู้จะทำยังไงดี
ส่วนผมหนีไปก่อนแล้วสักครึ่งปีปีนึง
ผมก็มาผัวเสียผัวเสียคือมาคุยส่งคนมาเจรจากับคุณนิวว่า

ไปฟ้องก็ฟ้องแต่ว่าไม่เจอนะครับ
ผมก็หนีไปแล้วผมจ่ายสองแสนเอาไหมถ้าคุณนิวเอาก็เซ็น ยินยอม
ยินยอมยกเลิกคดีผมก็กลับมา
ใช้ชีวิตปกติ ในกรณีแบบนี้ผมก็เกรงว่าอย่างนี้
เพราะว่าดรคนนี้แม่มันสมองก็มีก็บอกแล้วบอกผมก็มีแค่สิบเปอร์เซ็นต์
เห็นไหม พูดแล้วนะเห็นไหมคนไหนที่วางไว้สิบล้านก็ยังได้คืนล้านหนึ่ง
คนไหนวางไว้ล้านได้แสนคนที่วางไว้เจ็ดสิบล้านก็ได้คืนตั้งเจ็ดล้าน
ผมบอกผมมีสิบเปอร์เซ็นต์เองนะเอาไม่เอาล่ะไม่เอาผมก็ยอมติดคุกแล้วเนี่ย

ต้องเป็นอย่างนี้แหละครับเสร็จแล้วก็ให้ไปถอนฟ้องเอา
เมื่อถอนฟ้องเอาไม่มีคนฟ้องก็ต้องไม่มีคดีสิครับ
ถึงแม้จะเป็นคดีช่อกงประชาชน
บรรดาอาจารย์ต่างนั้นเก็บเงินหรือกู้เงินมาก็ต้องจ่ายเงินต่อไป
ถามว่าจะเอาไม่เอาคืนสิบเปอร์เซ็นต์
บางคนบอกว่าจะไปหาเอาหาที่ไหนล่ะเขาไม่มีแล้ว

เพราะฉะนั้นเรื่องมันจบตรงนี้ครับจบตรงที่ว่า
ดรเนี่ยก็ยอมเจรจาปณีประนอมนะ จ่ายสตางค์คืนไป นะครับ ค่ะ ค่ะ
ทำนองเดียวกับพ่อค้าล่ะครับพ่อค้าเขาทำอย่างนี้แหละครับ
ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดอยู่ต่อไปเนี่ยก็เข้าค่ายอีกแล้วครับ

การพักโทษของผู้ต้องขังที่มีชะลาภาพ

ครับกรณีอายุมากโดยกรมราชธรรมนั้นตั้งไว้เจ็ดสิบปีครับ

สิบปีเนี่ยเงื่อนไขการพักโทษก็จะไม่เหมือนคนธรรมดา
ก็คือหนึ่งผู้ต้องขังมีอายุเกินเจ็ดสิบ
เหลือโทษมาไม่จำคุกไม่เกินห้าปี

และเป็นนักโทษชั้นดีขึ้นไป
ก็โอเคตรงนี้แหละครับเน้นตรงที่ติดมาหนึ่งใน สาม
ก็หมายความว่าถ้าสารลงนะครับสิบห้าปี

ติดห้าปี ก็เข้าข่ายพักโทษแล้ว ก็พักโทษได้

เกินเจ็ดสิบแล้วชะลาภาพแล้ว

พักโทษคนแก่ก็คือติดมาหนึ่งในสาม

แม่กรณีแบบนี้คุณนิวฮะ

ง่าย นะเดี๋ยวนี้หา เงินกันง่ายๆนะครับ แล้วก็
เป็น ระดับ อาจารย์ด้วยนะแล้ววิศวะด้วย อาจารย์
แล้วทำให้คณะวิศวกรรมจุฬาเขาเสียหายเสียชื่อหมด
เนี่ย เรื่องนี้คุณชุวิตเตือนนะเอามาเตือนเตือนทุกคนค่ะ
ด้วยความหวังดีด้วยความปรารถนาดี
ไม่อยากให้ใครถูกหลอกหรือว่าไม่อยากให้เกิดปัญหาการหลอกลวงกันแบบนี้อีก
แต่ถ้าหากคุณผู้ชมยังเจออะไรที่มันไม่ชอบมาพากล
อยากให้คุณชูวิทย์เอาเรื่องช่องทางนี้ล่ะค่ะ
ส่งมาเลยนะคะ อีเมลตีแสกหน้า แอทไทยรัฐดอททีวีค่ะ
พร้อมที่จะเอามาตีแผ่ให้สังคมได้รับรู้กัน
อย่างวันนี้ที่เราคุยกันก็หลากหลายเรื่องราว
ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้
เรื่องของหมอที่ดินเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงนะคะ
รวมไปถึงเรื่องของคดีแบบนี้
เรียกว่าเป็นเรื่องที่เราดูกันแล้วค่ะคุณชุวิต
คนไทยทุกคนนะได้ตาสว่างกันเลยค่ะ

เพราะว่าถ้าไม่จำแล้วเนี่ยเดี๋ยวอีก สักพักหนึ่งลืมเอาอีกแล้ว ต้องพูดอีก

พูดอยู่ทุกครั้งนะครับผมวันนี้ไปที่เกาะเกร็ดปากเกร็ด
เขาก็บอกว่าชูวิทย์เนี่ยดีนะมีประโยชน์รายการนี้
ชูวิตตีแสกหน้าผมบอกเอาละมีประโยชน์จำไว้ด้วยนะ
อย่าให้คุณจะต้องพูดบ่อยคุณผู้ชมเพราะมันมีหลายเรื่องที่ต้องคุยกัน
เพราะฉะนั้นตามกันต่อพรุ่งนี้จะเป็นประเด็นอะไรให้คุณชุวิตมาตีแสกหน้า
เจอกันใหม่นะคะวันนี้เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลากันก่อน